แต่ความสุขต่อไปเป็นความสุขของเด็กวัด

เด็กวัดเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าตามหลวงพ่อตามหลวงพี่ไปบินทบาทใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นเด็กวัดนี้แล้วคุณผู้ชมจะอมยิ้ม
ตารักเด็กวัดตารัก
เป็นพิษบูที่น่ารักมาก
เป็นพิษบูที่มีความติ๊งต้องนิดนึง
คือเขาบอกอย่างนี้พิษบูเนี่ยจริงมันเป็นหมาแบบติ๊งต้องปัญญาอ่อน

เออจริงจริงคือน่ารักมากเลยเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยม
ออกตามหลวงพี่บินทบาททุกเช้าถึงหน้าน้องจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะจ๊ะ
นี่เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเจ้ากุหลาบ

กุหลาบเป็นสุนัขพันธ์พิษบูนะคะ
เป็นสุนัขที่วัดวัดสิรินทรเทพรัตนาราม
ในพระราชูปธรรมจังหวัดนครนายก
เขาบอกว่าโพสต์คลิปสุดน่ารักของเจ้ากุหลาบ

กุหลาบนี้มันจะต้องคาบตะกร้า
คุณเห็นไหมมันจะมีตะก้าคล้องคอปุ๊บไว้
คล้องคอไปแล้วก็เดินตามหลวงพี่ไปบินทบาท

ไม่รับบาทรับเบิดกันแล้วไม่รับของหลวงพี่แล้ว

วางเลยตะก้งตะก้าไม่รับแล้วมีคนเกาพุงให้
คือมันก็กลายเป็นที่รักและเป็นที่รู้จักกันทั้งในชุมชน
รวมไปถึงในโลกโซเชียลเพราะความแสนรู้แล้วก็เรียบร้อยของเจ้ากุหลาบตัวนี้
เอาตะก้าคืนมาสบายกลับได้
ดูมันเดินดิคุณต้มเตี้ยมเนอะน่ารักอะ
คุณผู้ชมรู้ไหมเวลาที่เจ้ากุหลาบได้เงินจากญาติโยม

เดี๋ยว มันกลายเป็นสิงโตไปแล้ว

คุณดูภาพตอนกุหลาบไปซื้อของในงานวัดนะคะ

เอาไหม เอาป่ะ อยากได้ มีตังค์เปล่า หนูมีตังค์กี่บาท หนูมีตังค์กี่บาท หนูอยากได้อะ
ดี๋ยวถามแม่ค้าก่อนว่ากี่บาทโอเค ตังค์หนูไม่กี่บาทเอามาจ่ายเขา เอาตังค์ไม่กี่
บาทสามสิบเก้าบาท เอามาสี่สิบบาททอนบาทหนึ่ง
ไปเล่นที่กุฏิไป ลุก
พอแล้วชิ้นเดียวพอ ไป

คือต้องบอกอย่างนี้ เวลา กุหลาบมาเดินงาน วัดน่ะมีตังค์เปล่าเรามีตั
ถ้ากุหลาบเป็นพิษบูคนจะกลัว
เลยต้องปลอมตัว อ๋อเหรอ มันไม่น่ากลัวหนักกว่าเดิมเหรอ เป็นสิงโตอย่างเงี้ยเหรอ
พลางตัวมาไม่ได้เป็นพิษบูแล้วเป็นสิงโตแทน
โอ้นี่เป็นฉลามเป็นฮิปโปเป็นอะไรก็เป็นได้หมด น่ารักมากคุณ ฉลาม

คือมาเดินงานวัดก็ได้ของเล่นติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ
ภาพลักษณ์ของพิษบูที่เราเคยเห็นเราฟังข่าว
ที่ดุร้ายมันเลือนลางจางหายไปจากความทรงจำ
เมื่อคุณเห็นไอ้เจ้ากุหลาบตัวนี้คุณดูสิมันเทลนด์มันน่ารักอะ
มันเป็นหมาสายบุญหมาสายหวานนะฮะ
มันก็เรียบร้อยแล้วมันก็มีความปัญญาอ่อนในแบบของมัน
คือทำให้กุหลาบเป็นที่รักของชาวเน็ตมาก

สำหรับใครอยากจะติดตามความน่ารักสไตล์หมาวัดของเจ้ากุหลาบกับของเพื่อนนะคะ
ไปติดตามได้ในเพจเฟซบุ๊คหมาวัดอันเดอร์สกอร์สาธุนะคุณผู้ชม
ย้ำนะหมาวัด underscore สาธุเข้าไปดูเลย
บอกเลยว่าหมาวัดที่นี่ทั้งป่วนทั้งฮาไม่ธรรมดาจริง
ถึงผมจะหน้าโหดแต่อยู่ในโหมด
ไม่รู้จะมุ้งมิ้งหรือว่าจะติ๊งต้องหรือว่าจะคิตตี้
หรือจะสายหวานสายบุญน่ารักมาก